ตะกรุดวาสนาดีนุ้นดวงแก้ปีชง คือสินค้าขายดีที่สร้างชื่อให้กับร้านเดวาชานำภายใน สอง ปี
หลังเครื่องรางที่มาพร้อมดีไซน์

ที่สามารถใส่เพื่อความสวยงาม
และเสริมโชคลาภไปได้พร้อมกัน
นายแพทย์พิสิทธิ์กรุปยาแพทย์ผิวหนัง

แต่ละวันมีออเดอร์สั่งซื้อทั้งออนไลน์

โดยช่วงแรกเริ่มขายเพียงไม่กี่ชิ้น
จากความเชื่อและความชอบส่วนตัว
ก่อนจะเกิดการพูดถึงแบบปากต่อปาก
และกลายเป็นธุรกิจที่มีหน้าร้านรองรับ

อันที่สองคือเลือกคัดสรรที่

คือสายพระปลุกเสกเท่านั้น

ต้องสายขาวสายเทพที่ว่าบูชาดีแล้วเห็นผล
พอไม่บูชาก็เฉยๆไม่ได้ทำให้ แย่ลงไป
เพราะคนนะครับกลัวนะตรงนี้เลยไม่เลยเลยที่ผ่านมา
ก็คืออาจจะแบบดูแบบเครื่องรางขลังแบบเกินไป
ผมก็จะรู้ว่าวัตถุมงคลสายนี้มี สิบ อย่าง
คุณคนนี้ ทำงานแบบนี้อาชีพแบบนี้
ควรจะใช้ดูเขาเรียกว่าบูชาวัตถุมงคลแบบไหน
ถึงจะ หนึ่ง ถูกที่สุดสำหรับลูกค้า
อันที่สอง แล้วตรงจุดที่สุดสำหรับลูกค้า

ราคาเริ่มต้นที่ สามร้อยเก้าสิบเก้า บาท
โดยกลุ่มลูกค้าส่วนใหญ่อายุประมาณ สิบเก้าถึงยี่สิบห้า ปี
กลุ่มหลักประกอบอาชีพธุรกิจส่วนตัว

รองลงมาเป็นกลุ่มนักแสดง ดารา นักร้อง นางแบบ
ที่ต้องการเสริมชื่อเสียงและเสริมเสน่ห์

จนเออแปลกเนอะอะไรอย่างนี้

จากธุรกิจประเภทเครื่องรางของคลัง

และอาชีพหมอดูก็ได้รับความนิยมไม่แพ้กัน
โดยหมอดูในปัจจุบันสามารถรับงานผ่านทั้งออนไลน์และออฟไลน์ได้

เพียงแค่ชำระเงินค่าครูราคาเริ่มต้นประมาณ สองร้อย บาท

และส่งวันเดือนปีเกิดให้ทางไลน์
จากนั้นก็อธิษฐานจิตขณะฟังดวงของตัวเอง
วีดีโอคอลหรือโทรศัพท์ได้

หากหมอดูรายนั้นเคยออกทีวี
หรือมีประวัติเคยดูดวงให้กับดาราชื่อดังมาก่อน
โดยหนึ่งในอาจารย์หมอดูประจำไทยรัฐทีวี
ระบุว่าเศรษฐกิจที่ชะลอตัวคือปัจจัยหลัก
ทำให้คนหันมาพึ่งศัยศาสตร์

จนทำให้ธุรกิจเกี่ยวกับความเชื่อโตขึ้นทุกปี
คนเนี่ยหาที่พึ่งเพราะว่าเหมือนกับว่าพอเศรษฐกิจไม่ดีแล้ว

ของการทำบุญเสริมดวงแต่ว่าถ้าอย่างในเรื่องของการทำบุญเนี่ย
แน่นอนว่ามันใช้ระยะเวลาค่อนข้างนานการทำบุญเหมือนการปลูกต้นไม้
ต้องค่อยรอให้มันออกดอกออกผลต้องใช้เวลา
ไม่ใช่ทำบุญปุ๊บแล้วได้ผลทันทีมันเป็นไปไม่ได้ค่ะ
แล้วก็ขึ้นอยู่กับดวงชะตาของคนด้วยถึงแม้ว่าดวงบ้านเมือง
อาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่แต่ว่าถ้าสมมติว่าดวงชะตาของคุณดี
แล้วคุณไปทำบุญเสริมดวงในช่วงนี้พอดี
มันก็อาจจะทำให้คุณดีเริ่มแบบดีขึ้นไปเรื่อยนะคะ
แต่ว่าอย่างที่บอกไปดวงบ้านเมืองไม่ดีก็เหมือนกับฝนตกทั่วฟ้า
แน่นอนว่าทุกคนเนี่ยเปียกหมดแต่จะเปียกมากเปียกน้อย
ขึ้นอยู่กับการรับมือของตัวเราเอง
อาจารย์พอพธินีระบุด้วยว่า
เสริมดวงเป็นหนึ่งในกุศโลบายในการสร้างที่พึ่งให้กับจิตใจ
เสริมดวงที่ดีควรทำควบคู่กับการทำบุญ
และประพฤติดีให้อยู่ในคันลองครองธรรม
หากมีเครื่องลางของคลังแต่ไม่ทำงาน
ก็ไม่สามารถเรียกเงินเรียกทองเข้ากระเป๋าได้